อย่างที่รู้กันแหละไอ้โควิดนี่มันตัวร้ายจริงค่ะ
กระทบกันทุกภาคส่วนกันเลยทีเดียวนะ
คนในวงการบันเทิงนอกวงการงานโดนเลื่อนโดนแคนเซิลกันไป
โดยเฉพาะงานมงคลต่างก็ต้องมีอันยกเลิกแคนเซิลกันเหมือนกันนะคะ
สำหรับงานวิวานี่แหละค่ะโดนพิษจากวงการบันเทิงมาเหมือนกันนะฮะ
ในเรื่องของโควิดเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดหลายคู่อยู่เหมือนกัน
คู่แรกเนี่ยผู้จัดคนสวยคุณตู่ปิยวดีกับมาวินค่ะ
เข้าพิธีมั่นแล้วก็แต่งกันไปตามประเพณีกันช่วงปลายปีที่แล้วเนาะ
จริงเนี่ยก็โดนโรคเลือดมาแล้วเหมือนกันรอบนึงเนาะ
แล้วก็ได้จัดกันไปแล้วกับคนสนิทแล้วก็ครอบครัว
แล้วก็วางแพลนเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะจัดงานฉลองมงคลสมรส
จะเชิญเพื่อนสนิทกันมาเนี่ยยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้คุณผู้ชม
แต่เท่าที่ดูที่เราเห็นแบบยอดผู้ติดเชื้อทุกวี่ทุกวันนี้นะ
ไม่น่าจะได้จริงสถานการณ์ไม่เป็นใจค่ะ
ทั้งคู่ก็ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐบอกว่า
น่าจะต้องเลื่อนแหละพี่ช่วงประมาณกลางปีแทนแล้วกัน
ถ้ากลางปียังไม่ไหวไปนู่นเลยละกันอีกสักปีค่ะ
รอวันครบรอบแต่งงานกันไปเลยละกันนะคะ
ก็รอได้แหละเขารักกันมาตั้งหลายปี

ส่วนอีกคู่หนึ่งก็เพิ่งมีข่าวดีนะครับ
ประกาศเตรียมเป็นเจ้าบ่าวป้ายแดง
ไปหมาดเจสัญญังกับน้องอีฟนั่นเอง
จำได้ไหมภาพถ่ายพรีเวดดิ้งเขาพี่แจ๊คพลอยเออ
ที่ตีรังกงตีรังกาเล่นโยคะอะไรกันไปเนี่ยเออ
วดความหวานพร้อมกับติดแฮชแท็กนะฮะ
วันจัดงานบอกว่าสิบแปดกุมภาพันธ์ไม่กี่วัน
ที่ผ่านมานี่เองนะโอ้ต้านไม่ไหวอยู่เหมือนกัน
ประเมินสถานการณ์โควิดระลอกใหม่แล้วไม่รอดค่ะ

เลื่อนงานแต่งออกไปแบบไม่มีกำหนดนั่นเองนะคะ

ขอเบรกกันไปด้วยคู่สาวสุดฮอตคนนี้นะคะ
ดาราสาวสุดแซ่บยิปซีคีรติกับนิโคลัสค่ะ
ตอนแรกตั้งใจเอาว่าปีนี้แหละ

โควิดมันยังไม่นิ่งก็เลยตัดสินใจเลื่อนไปแบบไม่มีกำหนดค่ะ

โอ้โหญาติของแฟนนุ่มก็ไม่สามารถบินมาร่วมงานแต่งได้อยู่ดีแล้วค่ะ
แต่เชื่อว่าทุกฝ่ายแล้วก็เข้าใจกันทุกคนนะ
ถึงว่าจะเป็นงานวิวางานเรื่องราวดี
หลายคนก็แสดงความยินดีผ่านทางโซเชียลกันไปก่อนแล้วกันช่วงนี้เนาะ
ถูกต้องแล้วคือเรื่องของการแต่งงานเนี่ย
บางทีมันแบบว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนหลายคนก็อยากจะจัดงานแต่ง
แต่เขาก็กลัวไงเผื่อเชิญแขกไปแล้วแขกไม่มาทำยังไง
แล้วก็หวั่นเรื่องของสถานการณ์โควิดเลื่อนไปก่อนดีที่สุดเนาะ